ไปดูเรื่องที่ทั้งหนาวและขนลุกไปในทีเดียวกัน
คือเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวชวนขนลุก
เพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเขาขับรถอยู่ดี
จู่ๆโผล่เข้าไปอยู่ในป่าช้าเก่าได้ยังไง อะ เฮ้ย ฟังพุ่นผีภาษาเก่าลูกเฮ้ย
ฟังทางกันตอนเขาเฮ็ดวัดป่านั่น ฟังพุ่นอะ มันมันทางหม่องไหนนี่หม่องนี้ เออ มองนี่มันมัน
คว้างตรงน้ำที่ประสานจะขี่รถมานี่พี่ ไอ้นี่มากับว่าบืนไอ้ ทางทางธรรมดาเนี่ย
เอารถกลับออกมานี่ขับเขาพิภาษาเนี่ยขับเขามาประมาณสามโล สองโลสามโลอยู่หรอก
ตอนเขาเข้ามาบอกว่าทางแก่งธรรมดาธรรมดาป่ะนะ
ตอนมาแล้วว่าทางนี่ทางดินแดงนี่

คุณศักดิ์สิทธิ์ชาญริมนะคะชัยริมนะคะ
เขาบอกอย่างนี้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะคือเขาว่ากันว่าผีเนี่ยบังตา
ผีป่าช้าบ้านภูดินอำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

เสื้อเหลืองเนี่ยเล่าให้พี่เจ้าของคลิปเนี่ยฟังบอกว่า
เขาขับรถมาคนเดียว
ในทางป่าช้าเนี่ยประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร

ขับมาถึงสองสามกิโลเมตร

แล้วเขาบอกว่าเขาเห็นว่าทางนี้เป็นดินแดงโล่ง

คือตอนที่ขับเข้ามา สองสาม กิโลเมตรเห็นเป็นดินแดงเฉย

ขับรถเข้ามาอยู่ในป่าช้าได้ไงอะ
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาโทรเขารู้จักกัน

เขาโทรบอกว่าให้มาช่วยหน่อย

พี่เสื้อเหลืองคนที่ขับรถมานี่ตัวซิดเหงื่อแตกหมดเลยนะ

คือพี่เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย
เคยมีแบบเนี้ยเหตุการณ์แบบนี้ก็คือมีคนขับเข้าไปในป่าช้าแบบนี้เหมือนกันเลยอะ
แล้วคุณดูดิทางเป็นป่าเป็นต้นไม้ทั้งนั้นเลย
ไม่รู้ว่าเขาขับเข้าไปทางนี้ได้ยังไงนะคะ
แล้วเส้นทางในภาพเหตุการณ์ตอนกลางคืนคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัด
เดี๋ยวเราจะพาตามไปดูเส้นทางในตอนเช้าว่าเส้นทางที่พี่เขาขับไปเนี่ยโหดขนาดไหนเอาไปดูค่ะ นี่แหละครับนี่ ห้อยถอยรถออกกันเนี่ย พี่เขามา คลอง
มันก็เป็นให้ให้หน้าคนครับนี่ พี่เจมันตกคลอง ห้อยเรามาเราว่ามันเป็นดินแดงเราว่าเราเข้ามา
มาหวดพี่นี่ห้อยเราเหยียบมาเนี่ย เฮ้ย ตอนกลางวัน คุณดูนะ เป็นแบบเนี้ยกลางวันแบบเนี้ยเนี่ยคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันไปอะค่ะว่าโอ้ของจริงแล้วแหละ
บางคนแบบเชื่อนะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเคยเจอกับตัวเหมือนกันคือเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ออกไปแล้วชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าบางคนเขามีความเชื่อจริงว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าผีบังตาเขาก็เลยบอกว่าให้คุณพี่เนี่ยไปทำบุญไหม
ทำบุญใหญ่เลยนะแล้วก็ไปรดน้ำมนต์นะคะเพราะว่าน่าจะดวงตกหรือเปล่าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลไงคุณผู้ชม
หรือบางทีเขาอาจจะด้วยความแบบว่ากลางค่ำกลางคืนสลึมสลือเหมือนจะง่วงหรือเปล่ามันก็เลยทำให้หลงทาง
ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันจ้า